นจังหวัดสมุทรสาครกันหน่อยนะคะ เป็นเรื่องสลดที่เกิดขึ้นกลางหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
เมื่อมีน้องอะค่ะเด็กๆหลายคนเลยนะคะเขามาที่สระว่ายน้ำเก่าของหมู่บ้าน
แล้วปรากฏว่าเด็กสองคนเนี่ยเขาบ่นว่าร้อนอากาศร้อนจังเลยร้อน
สุดท้ายลงไปเล่นน้ำที่บริเวณสระว่ายน้ำของหมู่บ้าน
จมน้ำเสียชีวิตต่อหน้าต่อตาเพื่อน และลุงแท้ๆที่เป็นคนขับรถพามา
แต่จังหวะนั้นเนี่ยน้องเนี่ยโอ้โหดูสิคะ
คือน้องเสียชีวิตชักหมายถึงตัวแข็งเกร็งไปแล้วอะเนาะ
ใช่แล้วคือจมน้ำเสียชีวิตสระว่ายน้ำลึกมากสามเมตร
แล้วร่างของน้องทั้งสองคนก็คือจมน้ำเสียชีวิตถึงแบบสองศพแบบนี้แหละค่ะ
นี่ญาติก็คือร่ำให้ปริ่มขาดใจ

คือรับไม่ได้ค่ะจะพาหลานมาเล่นน้ำ
แต่ว่าบอกหลานว่ารอก่อนเดี๋ยวกันเดี๋ยวลุงขอออกไปข้างนอกแป๊บนึง
สุดท้ายเลยตัดสินใจออกไปข้างนอกก่อน
พอกลับเข้ามาอีกทีก็หลานตายแล้วต่อหน้าเพื่อนด้วย

ในพื้นที่ของย่านพุทธมนตรสายสี่
จุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ลึกประมาณ หนึ่งถึงสาม เมตร
แต่จุดที่เจอร่างน้องเนี่ยน้องจมอยู่ที่ก้นบ่อสามเมตร
แพทย์ตำรวจกู้ภัยต้องเข้าชนะสูตรเลยนะคะ

ใช่ แล้วนี่คือบรรยากาศตอนเจ้าหน้าที่มีการลงงมค้นหาร่างน้องขึ้นมานะคะ
สภาพทั้งสองคนคุณผู้ชม
น้องเนี่ยสวมกางเกงขาสั้นไม่สวมเสื้อ
เพราะว่าบ่นว่าร้อนร้อนแล้วก็กระโดดลงไปเล่นน้ำ
ทีนี้นิติของหมู่บ้านนะคะเขาก็บอกว่าตัวสระว่ายน้ำตรงนี้เนี่ย
เคยเปิดใช้บริการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ แล้วแหละ ตอนสร้างหมู่บ้าน

ใช่แต่ว่าเดิมทีเนี่ยก็ดูแลเรื่อยมานะคะ
จนกระทั่ง สี่ถึงห้า ปีก่อนมีการจัดตั้งนิติบุคคลขึ้น
ก็เลยเหมือนมีการสำรวจสิ่งปลูกสร้างอำนวยความสะดวกต่างๆในหมู่บ้าน
ก็พบว่าสระว่ายน้ำตรงนี้มันเริ่มชำรุดแล้วนะ
เริ่มซุดโทรมอย่างมากแล้วถ้าปล่อยเด็กเข้ามาเล่นเนี่ย
เกิดอันตรายเลยก็มีการออกประกาศแล้วก็ทำหนังสือ
เพื่อเป็นข้อตกลงเรื่องของการปิดสระว่ายน้ำ
พร้อมกับมีการสั่งห้ามมาเล่นน้ำในสระนี้เด็ดขาด
ถ้าเกิดว่ามาเล่นอาจจะเกิดเหตุไม่คาดฝัน
ส่วนหนึ่งคือสระทรุดโทรมแล้วก็สระคือแบบเก่ามาก
ก็ไม่รู้ว่าจะมีการลักลอบเข้ามาแบบนี้นะคะ
อันนี้ตามที่นิติบุคคลบอก
ทีนี้พอได้พูดคุยกับคุณลุงของเด็กที่เสียชีวิต
ลุงบอกว่าขับรถพาเด็กมาประมาณสักเจ็ดคนได้
ตอนนั้นคือรถแอร์เสียเด็กบอกบ่นว่าร้อนร้อนร้อนอยากเล่นน้ำแล้ว
พอมาถึงสระว่ายน้ำอะค่ะลุงก็ออกไปด้านนอก
น้องลงเล่นน้ำก่อนสุดท้ายก็เสียชีวิตอย่างสลดแบบนี้
และหนึ่งในเด็กที่เสียชีวิตก็เป็นหลานตัวเองด้วย

ขณะเดียวกันเด็กคนอื่นที่มารอเล่นน้ำอยู่ห้าคนบนฝั่ง
เขาก็บอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าตอนนั้นมองไปในสระบริเวณจุดที่พบร่างน้องเนี่ย
เหมือนกับมีฟองอากาศลอยขึ้นมีฟองอากาศขึ้น

ชูสองนิ้วให้ แล้วหลังจากนั้น สองสาม นาทีต่อมาก็หายไปเลยอะหายไป ก้นสระเลยอะนะคะ อ้าว อ๋อ
โอ้โหหลังจากนี้ตำรวจก็ต้องมีการสอบสวนหาสาเหตุกันต่อไป
แล้วก็เห็นบอกว่าตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่แบบเออเขาบอกว่าสระที่บริเวณริมขอบ

อาจจะเป็นปัจจัยส่วนหนึ่งที่ทำให้ลื่นหรืออะไรด้วยหรือเปล่า
ยังไงแสดงความเสียใจกับครอบครัวเด็กด้วยนะคะ